สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง

พ่อเมาพ่อไม่ได้ตั้งใจแล้วจะเอายังไงกับพ่ออีก

พี่แถมคงเข้าใจพ่อมากกว่านี้ใช่ไหมล่ะ
เพราะวันนั้นคนที่ตายเป็นหนูอะ

มิกัล

มิกัล
หัวงาน
พ่อหน้า
สุทธิ์

ทั้งที่พี่ถังก็ตายไปตั้งหลายปีแล้ว

ไม่เคยทำอะไรถูกใจพ่อเลยสักอย่างเดียว

หัวหน้าไม่เคยรู้หรอก ว่าที่ผ่านมาปอยพยายามทำดีแค่ไหน
แต่พ่อก็ไม่เคยมองเห็นเลยอะ
สุขสันต์วันเกิดจ้ะพ่อ อ้าว อะไร สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะพ่
พ่อจ๋า จ้าขอบคุณจ้าแม่จ๋า

โอ้โหดูแล้วคงจะแพงน่าดูนะ

ก็แพงนะจ๊ะ แต่ก็ซื้อให้ได้แล้วกัน
พ่อจะได้ have a good time ไงจ๊ะ

แต่เพราะว่า ช่วงเวลาดีของพ่อน่ะ คงจะหมดแล้วล่ะปอย

พ่อ ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
ไอ้ถังไม่น่าด่วนจากไปซะก่อนเลย ป่านเนี้ย
พ่อคงได้เห็นมันเป็นกำนันแทนพ่อแล้วล่ะ
นั่นแหละ คือช่วงเวลาดีๆของพ่อ
อะ พ่อ ไอ้เจ้าปอยมาซื้อนาฬิกาให้ใหม่ทำไมไม่ใส่ล่ะ

ฉันว่าของไอ้เจ้าถังเนี่ย มันเหมาะกับฉันมากกว่าแม่

Hmm.

ว่าเพราะปอยไม่อยากเป็นกำนัน
เลยสานฝันให้พ่อแทนพี่ถังไม่ได้
แต่ปอยก็พยายามทำทุกอย่างในแบบที่ลูกสาวคนหนึ่งจะทำได้แล้วอะ
ไม่เข้าใจ ว่าทำไมพ่อไม่เคยเห็นบ้าง
พลอย ทำไม พ่อกำนันเขาถึงจะมองไม่เห็นล่ะ
ตั้งแต่ที่ปอกลับมาอยู่ที่บ้านทุ่งอะ เคยมีสักครั้งหนึ่งไหม
ที่พ่อกำนันเขาบังคับให้ปอย เดินตามรอยพี่ถัง
เพื่อที่จะไปเป็นกำนันคนต่อไปตามที่เขาหวัง

เลือกเส้นทางการเดินชีวิตของตัวเอง

ก็จริงที่หัวหน้าพูด พ่อไม่เคยบังคับปอยเลย
อืม ปอยเชื่อผมไหมว่า ปอยอะ เหมาะสมมากเลยนะ
ที่จะเป็นผู้นำของหมู่บ้าน เหมาะสมยังไงเหรอหัวหน้า
ก็ ตั้งแต่ที่เราสองคนรู้จักกันมา ปอยคอย
เป็นห่วงบรรยายชาวบ้านอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ทั้งๆที่ปอยสามารถจะมองข้ามมันไปก็ได้
แต่ปอยกลับเลือกที่จะช่วยเหลือ และในบางครั้งอะ
มันก็ต้องเสี่ยงอันตรายมากก็ตาม
เป็นคุณสมบัติที่ดีของการเป็นกำนันเลยนะ
ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวปอยนะหัวหน้า เฮ้ย หัวหน้า
นั่นสายฝนนี่ ตามไปเร็ว

นี่มันคาราโอเกะที่พ่อชอบมานี่ หรือว่า พ่อจะนัดกับสายฝน

มามืดๆค่ำๆอย่างเงี้ยสงสัยจะมีรางวัลให้หนูชุดใหญ่
พี่จ๋ามาเซอร์ไพรส์เหรอจ๊ะพี่ทำไมไม่โทรบอกก่อนนะ หืม

ผมรู้สึกคุ้นๆผู้ชายที่ใส่หมวกเมื่อกี้มากเลยอะ เหมือนเคยเจอที่ไหน
เอางี้ไหม เราตามไปดูดีกว่า

พ่อนะพ่อไม่รู้คิดอะไรอยู่ ถึงได้นอกใจแม่มาหาคนแบบเนี้ย
ไปกันเถอะหัวหน้า

อ่าขอบใจจ้ะ เออโอบ
ค่อยๆนะครับ มาครับแม่ประนอม เดี๋ยวผมช่วย

สบายค่ะแค่ตึงๆแผลนิดหน่อยอย่างเงี้ยถือว่าใกล้หายเต็มทีแล้วล่ะ
นี่ ว่าแต่ว่าพ่อลูกนี่เขาเกิดอะไรกันขึ้นน่ะทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
เห็นตึงๆกันมาตั้งแต่ที่โรงพยาบาลละ
เรื่องมันยาวนะครับแม่ ถ้าจะให้ผมเล่าคือ บอยเขา
หัวหน้า จะฟ้องอะไรแม่
เอ้า เออผมผมไม่ได้ฟ้องนะคือ จะบอกแม่ประนอมว่าปอยกับพ่อกำนันทะเลาะกันเรื่องอะไร
จะฟ้องเรื่องที่พ่อมีเมียน้อยเหรอ?
เปล่าครับ จะเล่าเรื่องพี่ถังเฉย
นี่ ลูกจ้องหน้าอะไรกันจ๊ะ
เออ อืม ไม่มีอะไรจ้ะแม่เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่านะไปจ้ะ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
นุ่น ไปเคลียร์กับพ่อเขานุ่น
ทะเลาะอะไรกันนะฮะเราอะไป ไปคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่องร้อยวันพันปีไม่เห็นเคยจะทะเลาะอะไรกันเลย
นี่ นะ ไป
พ่อ

ไปทำอะไรเข้าฮะ ลูกถึงได้โกรธขนาดนั้นน่ะ สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าต้มสุกตราแม่บุญล้ำ อร่อยล้ำต้องลอง
ทริลาจีน่า Ultimate Collagen Serum
เรื่องผิวต้องไทรลาจีน่า
ใหม่ Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
นี่แค่ฉันไปนอนโรงพยาบาลแกกล้าไปกกอีหนูเลยเหรอ
ขอละแม่บ่ต้องขอละ ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้นไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน สนับสนุนโดย

คุณฟอยพ่อไม่ขอมาให้หรอก
คุณฟอยพ่อไม่ขอมาให้หรอก
หนูคิดว่า พ่อทิ้งนาฬิกาที่หนูซื้อให้ไปแล้วซะอีก

ก็หนูไม่เคยเห็นพ่อใส่เลยอะ
พ่อเอาแต่ใส่ของพี่ถังที่พี่ถังซื้อให้อะ
ก็งานของพ่อเนี่ยมันต้องลุยมันต้องลงพื้นที่นะลูก ถ้าพ่อใส่นาฬิกาที่ลูกปอยซื้อให้
พ่อกลัวมันจะพัง ลูกปอยก็บอกพ่อนี่ว่ามันแพงอยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่พ่อเคยพูดกับแม่ว่า มันไม่เข้ากับพ่อ
แล้วพ่อก็เอาแต่ใส่แต่ของพี่ถัง แล้วพ่อจะให้หนูคิดยังไงล่ะจ๊ะ
ไอ้เจ้าปอนมาซื้อนาฬิกาให้ใหม่ทำไมไม่ใส่นะทำไมใส่เรือนเก่าอยู่นั่นแหละ
ฉันว่าของไอ้เจ้าถังเนี่ย มันเหมาะกับฉันมากกว่าแม่

ส่วนอันเนี้ยนะ ลูกสาวซื้อให้

บอกเลยว่าชอบมากไม่อยากใส่กลัวมันจะเก่า
ขี้เห่อนะพ่อเนี่ย

จะทำให้ลูกคิดมากเรื่องพี่ถังอะ

ไม่ต่างอะไรจากพี่ถังเลยนะลูก

พ่อรักพี่ถังมากกว่าหนู

หนูเป็นกำนันให้พ่อไม่ได้อะ
พ่อไม่เคยคิดเลย ว่าลูกสู้พี่ถังไม่ได้
ปอย ก็คือปอย
ปอยคือลูกคนหนึ่งของพ่อเหมือนกัน
พ่อ อาจจะเสียใจนะ

แต่พ่อ ไม่เคยฝืนใจปอยให้ลูกปอยเป็นกำนันเลยนะลูก

นาฬิกาที่ลูกปอยซื้อให้พ่อเนี่ย
พ่อจะใส่ทุกวันเลย ดีไหมลูก ดีจ้ะ
อืม ใครส่งอะไรมา
เทิบ เอ้า ทำไมเรียกอย่างนั้นล่ะจ๊ะแม่ประนอม
นี่ประนอม สาดน้ำสาดหน้าฉันทำไมเนี่ย ก็จะดับความหื่นในตัวแกไง
นี่แค่ฉันไปนอนโรงพยาบาล แกกล้าไปเกาะอีหนูเลยเหรอ

ฮะ นี่กล้ามีเมียน้อยเหรอฮะไอ้เธอ

ไม่รู้เรื่องได้ไง ถ้าหัวหน้าไม่พูดแล้วใครจะพูด นั่นสิใครพูดอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว บอยบอยใจเย็น ก็บอ กว่าไม่ ให้บอก ไง หัวหน้า ก็บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามบอกอะแล้วจะบอกทำไมฮะฮะจะบอกทำไม โอ้โห อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวบอย
พ่อต้อมขอโทษ ผิดไปแล้วอะต่อไปจะไม่ทำผิดอีก
อย่างอนนะคนดี ทำหน้าละลื่นอย่างเงี้ย
ต้อมผิดไปแล้วจะไม่ทำอีกจริงๆไปนอนในคุกมาตั้งนานอะ
น่ากลัวน่ากลัวนะ ต้มเข็ดหลาบแล้วจ้า

เออ รู้ตัวก็ดีแล้ว แต่ยังไงพ่อก็ไม่ให้อภัย

จะไปขอบคุณกำนันที่เขาประกันตัวให้ ถ้าไม่มีเขา คิดหรือว่าจะได้มาเสนอหน้าอยู่ตรงนี้

ถ้าจะเป็นลูกเขยกำนันถึกนะผมว่าหัวหน้าต้องไปเรียนวิชาป้องกันตัวไว้บ้างนะ
เพราะลูกปอยของผมเนี่ยคือลูกสาวอดีตนักมวยเก่า

ตาถึงนะเราเนี่ย ไม่ใช่ผมหรอก

นี่ ทั้งเตะ ทั้งต่อยทั้งกระทืบกระทืบกระทืบกระทืบ
โอ้โห ร่างกายบอบบางของพ่อกำนันถึก
บอบช้ำไปทั้งตัวปวดร้า
นี่ขนาดเรียนวิชาป้องกันตัวมานะเนี่ย
ยังโดนมาเยอะยังเจ็บมาเยอะ
แม่ก็น่าจะบอกก่อนว่ามีคนส่งรูปมาให้

คุณปอยครับ

ผมอยากจะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้คุณปอยฟังนะครับ
ปอยก็มีเรื่องจะคุยกับหัวหน้าอยู่เหมือนกัน

บ

แต่ผมไม่ได้พูดอะไรกับแม่ประนอมจริงๆ

ขอโทษนะหัวหน้า

แล้วจะให้ปอยทำอะไรเป็นการขอโทษดีล่ะ

ทำไมอะ มันน่ารักจะตาย
ก็คนอื่นเขาเรียกกันหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ย

ผมก็อยากจะให้แฟนของผม
เรียกอะไรที่มันพิเศษมากกว่าคนอื่นไง
แต่

ก็เรียกหัวหน้ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วอยู่ๆจะให้มาเรียกพี่ดอน

ฝันดีนะ โอปป้า

จีนก็ไม่เอา

อยากให้เรียกว่าพี่ดอนมากกว่า

ชาตินี้คงไม่ได้ยินคำว่าพี่ดอนแล้วแหละ

คุ้มค่า รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไอ้แก่ตันหากลับมีแม่ประนอมอยู่ทั้งคนยังจะมีเมียน้อยอีก
ทนไม่ไหวก็ลาออกไปเลย

จะทนทำงานให้เหนื่อยทำไม ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันอย่างฉันอย่าง สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองทุกวันบีชายเนเจอร์ซีอะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้นผสานผักและผลไม้สกัดใหม่ลักซ์กลูต้ากลิ่น mixed berry ผสานกลูต้าสามเท่า
พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย ผมรู้สึกคุ้นๆผู้ชายที่ใส่หมวกเมื่อกี้มากเลยอะเหมือนเคยเจอที่ไหน
พ่อกำนัน วันที่แม่ประนอมเข้าโรงพยาบาลเนี่ย พ่อกำนันยังอยู่กับสายฝนที่บ้านเช่าอยู่เลยไม่ใช่เหรอ?
แล้วไหนพ่อกำนันบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างสายฝนน่ะมันคือเมาแล้วพลาดไง

ผมไปหาไต้ฝนที่ไหน ผมไม่ได้ไปหัวหน้า
ใส่หมวกเหมือนพ่อกำนันเป๊ะเลยนะ
คนที่ใส่หมวกเนี่ยมีเยอะแยะไป ไอ้เพจตุ๊กก็มี

จะไปไหนก็เรื่องของฉัน ไม่ต้องมายุ่ง

ไอ้แก่ตันหากลับมีแม่ประนอมอยู่ทั้งคน

นี่ยายน้อย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมีเมียน้อยนะจ๊ะ
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
ป้าน้อยรู้เรื่องพ่อกำนันกับสายฝนได้ไง
อะ นั่น
สิหัวหน้า ถ้าเราไม่พูด

ชาวบ้านต้องเสื่อมศรัทธาในตัวพ่อแน่
ถ้าพ่อทนไม่ไหวคงลาออก
ผมว่าถ้าเกิดว่ามันถึงขั้นนั้นจริงๆอะ
สถานการณ์มันดูจงใจไปหน่อยไหมครับ
เหมือนมีคนพยายามจะบีบบังคับให้พ่อกำนันน่ะ

แต่มันจะมีคนทำขนาดนั้นเลยเหรอหัวหน้า
ถ้าเรียบเรียงกับสิ่งที่พ่อกำนันบอกผมอะ

พ่อกำนันน่ะ ไปคาราโอเกะแล้วก็เมามาก

ผล
ต่อมาสายฝนก็เอาเรื่องแม่ประนอมมาขู่ให้ไปประกันตัวคุณต้อม
เพราะคุณต้อมมีบุญคุณ

สายฝนเป็นคนขอให้พ่อไปช่วยประกันตัวต้อมเหรอ?

มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้เลยนะ

สายฝนจะตั้งใจทำให้แม่โวยวายจนเกิดข่าวลือ

แล้วถ้าเกิดว่าพ่อกำนันลาออกจากการเป็นกำนันแล้วก็

ถ้าพ่อลาออกจากการเป็นกำนัน

คนที่ชาวบ้านนับถือรองลงมาจากพ่อกำนันน่ะ

ผู้ชายคนนั้นใส่หมวกแบบนี้เลย
หมวกใบเนี้ย เป็นของพ่อกำนันครับ

และลุงตุ๊กก็ทำดีกับพ่อมาตลอดเลยนะ อืม นี่

เพื่อนคนนี้ยินดีช่วยเพื่อนรักเสมอ

ข่าวลือมันกระจายไปถึงชาวบ้านเร็วเหลือเกิน

ชาวบ้านน่ะเกลียดฉันหมดแล้ว

ทนไม่ไหวก็ลาออกไปเลย

คนเคยเป็นกำนันมาค่อนชีวิตอะนะ

อัตตาหิอัตโนนาโถ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน

ขอบคุณ หมวกเหมือน
จริงๆด้วยอะ
ผมว่าเราตามไปดีกว่า

นะ แหม พี่ตุ๊ก ปล่อยให้สายฝนรอตั้งนานคิดถึงจะแย่
คิดถึงขนาดนี้ มันต้องมีรางวัลให้นะจ๊ะ
อืมชื่นใจอืมน่ารักที่สุดเลย
ชมว่าน่ารัก ระวังคืนนี้จะไม่ได้พักนะจ๊ะที่รัก
มงั้นก็จัดมาชุดใหญ่เลยจ้ะพี่ อืม
พ่อกลับมาแล้วเหรอ
เฮ้ยพ่อพี่ที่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

อ ไปตรงนู้นไปตรงนู้นก่อนไปตรงนู้นก่อน อ้าว ลืมคิดไปเลยอะว่าไอ้ต้อมมันน่าจะอยู่บ้าน
เดี๋ยวผมว่าเรารีบหาหลักฐานดีกว่า ไป
นี่จ้ะ รางวัลสำหรับวันนี้
พี่ตุ๊กใจดีกับสายฝนตลอดเลยจ้า

สายฝนมีเรื่องสำคัญอยากบอกพี่จ้ะ

หืม

ลูกพี่อะโตจนหมาจะเลียตูดไม่ถึงอยู่แล้วนะ
ไก่แค่หาข้าวกินแค่เนี้ย

แต่สายฝนน่ะ มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกพี่จริงๆนะจ๊ะ
สายฝน ต้องเข้าใจพี่นะ

แล้วเรื่องของสายฝนเนี่ย
เจอกันคราวหน้าแล้วเราค่อยคุยกัน

พร้อมไฮยาลูรอนให้ผิวดูเนียนใส glow สวย
อะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน
สนับสนุนโดยใหม่ที่สุดของโยเกิร์ต Richesse
ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี
ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด
เป๊ะทุกถุงแรงทุกเม็ด
ไม่เห็นมีหลักฐานอะไรเลย หัวหน้า เอาละ สิละเอาละสิละเอาละสิแต่แต่แต่เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอา
ใช่ครับ ว่าแต่ปอยจะพิมพ์คุยทำไมอะครับ

หากเธอเป็นเฟือเพื่อจิ้มเฟือจิ้มดูสักทีจะดีจะแค่เป็นตอนละตอนรสชาติช่างแซ่บยิ่งใหญ่ มันรอไม่ไหวมันทน ไม่ไหวเดี๋ยวไอ้ต้อมได้ยิน ตอนนี้มันอาบน้ำอยู่
จริงด้วยครับ งั้นเรากลับกันเลยไหมครับ

ต้อมเอ้ย ลงมากินข้าวลูก

อุ้ย

ชื่อไอ้ต้อมเป็นคนเซ็นรับ
มันน่ะมาดูนี่สิ
สวัสดีครับ
มีชื่อไอ้ต้องเป็นคนเซ็นรับ
พ่อ ไปกินข้าวกัน

ไปพ่อต้อมหิวแล้วอะ

เหมือนได้ยินเสียงอะไรในห้องพระเนี่ย

นะ ต้อมก็อยู่บ้านทั้งวันไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่ตอนเนี้ยต้อมหิวจะแย่แล้วพ่อ

ถ้าเกิดร้อนๆแล้วมันอร่อยมาก

กิจ ถูกใจสิ่งนี้ เออ
นึกอยู่แล้วว่าต้องซ่อนอยู่ตรงนี้
ไอ้ต้อม แกรู้ด้วยเหรอว่าฉันอยู่นี่อะ

ใครจะไปคิดล่ะว่าจะทำเสียงดังให้พ่อได้ยินน่ะ
แล้วนี่มึงคิดยังไงมาบุกบ้านคนอื่น
อย่าบอกนะว่าจะมาขโมยพระพ่อกูอะ
จะมาหาหลักฐานเรื่องสายฝนต่างหาก

มาหาว่าพ่อคนอื่นมีเมียเก็บแบบนี้กูไม่ชอบ

สัญญาขายฝากที่แกเซ็นกับชาวบ้านอะ
ตอนนั้นตำรวจเขาหาไม่เจอมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง

เพิ่งออกจากคุกมายังไม่สำนึกอีก ไม่นะปอยต้อมไม่รู้เรื่องนะไอ้สัญญาพวกนี้เนี่ยต้อมให้
เถ้าแก่เฮงเก็บไว้ตลอด ต้อมไม่เคยยุ่ง แล้วมันจะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะเถ้าแก่เฮงก็ตายไปแล้วนี่
เอ๊ะหรือว่า เจ้าของบ่อนตัวจริงเนี่ย

อีกแล้วเหรอมึงมึงกับกูนี่หลาย
เลิกแล้วนะกูจะไม่ทนกูไม่ทนไปสิดิโอ๊ยโอ๊ย เออผมเปล่าครับ
ใจเย็นนะครับ ถ้าคุณต้อมไม่เชื่อผม
คุณต้อมก็ลองสังเกตพ่อตัวเองดูสิครับ สนับสนุนโดย

ผสมบุกไข่มุกเต็มเม็ด อร่อยฟินเต็มคำ
สินเชื่อร้านสะดวกซักทางเลือกของคนอยากมีธุรกิจ
ดอกเบี้ย ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด เจ็ด ปี
ปุ๋ยสุดเด็ดปีนี้จากปุ๋ยซอยเมด
เป๊ะทุกถุงแรงทุกเม็ด
ลูกบอย
มึงรักลูกมึงมากใช่ไหม ลูกมึงทำลูกกูเจ็บ ลูกมึงก็ต้องเจ็บ
ด้วย สร้างภาพเป็นคนดี ไอ้ต้อมจะติดคุก
พี่ก็ยังไม่คิดจะช่วยลูกตัวเองเลย

เฮ้ยเดี๋ยวเอ่อปอย เดี๋ยวเราไปนอน

ไปไปนอนเปล่าโอเค โอเค ไปดู
ไปดูแม่ไปรอแม่ที่ห้องพักโอเค โอ้ นี่ชอบ ขี้เห่อนะพ่ออะ อืม
ถึงกับขี้เหม็นเหมือนกันแล้วไหม อันนั้นรู้ ดมกันมากี่ปีแล้ว อุ้ย เอ๊ะไงเห็นฉันแล้วต้องตามกัดฟัดกันดูแล้วไม่เคยยอม
อมปล่อย จะโดนไม่ใช่น้อย จะโดนไม่ใช่น้อย คอยให้ความ
วายวนเวียนทุกวัน ชาติเดิมเป็นเจ้าเวรหรือนายกรรม เฮ้ย ไม่ใช่ เป็น
จ้ากรรมหรือนายเวรที่ว่าไม่ชอบมอง ที่ว่าไม่ชอบเห็น

ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉันและอย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้ จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด คู่ฟัดคู่กัน
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นอย่างนั้น
ไม่ชอบอย่างฉันจะได้อย่างฉัน อย่างฉันอย่างฉัน
จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้น
ดูแล้วคงไม่รอด เพราะเราคู่กัน